เมื่อวานนี้คุณผู้ชมได้ดูการถ่ายทอดสดไหมคะ

ผู้ชายผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่ร้อยเอ็ดค่ะที่เสรภูมิ
คุณคะกินเหล้าเมาเคล้าเสียงเพลง
เปิดเพลงตูบสาดน้ำกันโครมคลาม
ทั้งที่กฎหมายไม่อนุญาต

ผู้ชายคนนี้ หัวโจกอะ
เป็นลูกจ้างอบตโพทอง
แล้วก็เป็นลูกของรองประธานอบตโพทองด้วย

โอ้โหแล้วตอนที่ไลฟ์สดนะคุณค่ะ

หลายคนก็คงคิดว่าประยุทธ์เนี่ยก็คือนายก
เออ ประยุทธ์นั่นแหละเนาะ ท้าทาย พลเอกประยุทธ์จ้า
เพื่อเล่นเหรอ
นี่แหละค่ะเป็นคลิปนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ

ทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจทหาร
นำกำลังลงพื้นที่บ้านพักของผู้ชายคนนี้เลย
ผู้ชายหัวโจกเนี่ยนำทีมเนี่ย
ชื่อว่านายเอ็มพิราชแสนสมัครอายุสิบเก้าปี
ผู้ชายคนนี้เป็นลูกจ้างอบตโพทอง
แล้วก็เป็นลูกชายรองประธานสภาอบตโพทองด้วยนะคะ

พร้อมกับเพื่อนอีกสี่คนที่เป็นทีมงานเดียวกัน
หนึ่งนางสาวอรพินกกกลางอายุยี่สิบหกปี
สองนายชัยพรบูรณกิติอายุสิบเก้าปี
สาม นายสามพลานมาโยธาอายุยี่สิบสองปี
สี่นายชัยวัดวัญชาอายุยี่สิบเอ็ดปี
ตำรวจสภโพทองนะคะแจ้งข้อกล่าวหา
ทั้งห้าคนเนี่ยเบื้องต้นผิดกฎหมายสองฉบับ
ฉบับแรกก็คือพรบควบคุมโรคติดต่อ
ฉบับที่สองคือพรกรฉุกเฉิน
คนเพื่อนของอภิราชเนี่ยตำรวจนำไปตรวจฉี่คุณค่ะ
ปรากฏว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
คือทำผิดเกี่ยวกับข้อหายาเสพติดนะคะ ทีนี้วันนี้ตำรวจจะนำตัวทั้งหมดเนี่ย
ส่งฟ้องศาลที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะซึ่งแต่ละคนก็มีความผิดต่างกัน
เพราะฉะนั้นก็รับโทษกันไปค่ะ
ทีนี้เราไปถามนายเอมพิราช
สำนึกไหมเอมพิราชเอมพิราชบอกว่าสำนึกเป็นที่สุด

เนี่ยหน้าตามันไม่เหมือนเดิมเลยอะ หลังจากที่สิ้นฤทธิ์เหล้าไปแล้วนะคะ
พิวราชบอกว่าผมก็ยอมรับนะว่าผมทำเนี่ย
เพราะว่าเมาเหล้าอย่างหนักคือมันไม่ได้สติแล้วอะคึกแล้วก็ขนองด้วย
ขอโทษสังคมขอโทษประชาชนขอโทษทุกคน
รวมถึงขอโทษนายกรัฐมนตรีหลังจากนี้เอมพิราชรับปาก
เป็นมั่นเป็นเหมาะเลยบอกว่าจะทำตัวเป็นคนดี

อยากขอโทษครับที่เฮ็ดผิดไปครับ
ต่อไปนี้ผมจะบ่เฮ็ดครับขอโทษชาวเลทุกคนนะผมครับที่โพสต์ลงโซเชียลครับ
ขอโทษหลายๆครับผมรู้ตัวเป็นคนดีครับสิบ่เฮ็ดอีกครับ สิบ่เฮ็ดอีกแล้วครับ
จะไม่ทำอีกแล้วครับ จะไม่ทำอีกแล้วขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆครั้งหรือว่าขอโทษ

ทีนี้ถามพ่อของผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะ
คุณพ่อของนายคนนี้ชื่อว่านายอมรเทพแสนสมัคร
เป็นรองประธานสภาอบตโพทองนะคะ
บอกว่าคือถ้าเกิดว่าวินาทีที่เกิดเหตุ
ถ้าผมอยู่ที่บ้านเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย
แต่ผมไม่อยู่บ้านออกไปรับจ้างทำเถียงนาที่หมู่บ้านอื่น
ทราบข่าวก็ตอนเย็นแล้วโอ้โหตกใจมาก
แล้วลามปามไปถึงนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ส่วนตัวไม่ได้สนับสนุนการกระทำของลูกแบบนี้
ก่อนหน้านี้ก็เคยเตือนแล้วว่าสงกรานปีนี้งดเล่นนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่พ่อบอกต่อก็คือ
อยากขอโทษสังคมและชาวร้อยเอ็ดที่ลูกชายทำตัวไม่เหมาะสมแบบนี้นะคะ
ถามลูกชายแล้วแหละว่าทำอะไรไปรู้ตัวไหมรู้ตัวไหมรู้ตัวไหม
ลูกชายบอกจะรู้ตัวได้ไงก็กินเหล้าอะมันไม่ได้สติแล้วอะ
เอาล่ะวันนี้เขาบอกว่าจะนำกระเช้ามาขอโทษนายกรัฐมนตรีด้วยตัวเองเลยนะ
เออเดี๋ยวมาจากร้อยเอ็ดมากรุงเทพเลยเหรอ ค่ะ
รู้เท่าไม่ถึงการด้วยความคึกขนองของเด็กนะครับเออ
พอถึงตอนเย็นเห็นแต่พวก ท่านนายอำเภอนะครับมาที่บ้านนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วลูกก็ไม่ได้แจ้งให้รับทราบนะครับ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงแล้วผมก็ต้องขอโทษนะครับ

สิ่งที่เกิดขึ้นและก็ไม่เคย แนะนำให้ลูกได้ทำความผิด
พรบอื่นๆนะครับ เพราะว่าก็บอกเป็นประจำนะครับ
สงสัยนะครับลูกชายอาจจะ อาจจะ มีความคึกขนองนะครับ
รู้เท่าไม่ถึงการนะครับงั้นผมก็ต้องขอโทษนะครับ
กราบขอโทษนะครับแฟนเพจทุกท่านนะครับ
ที่ ลูกชายนะครับและครอบครัวผมเองนะครับ
ได้ทำผิดไปนั้นนะครับ
ผมต้องขอโทษเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ถ้าเป็นไปได้ผมเองก็กับลูกนะครับ
ก็อยากจะซื้อกระเช้าดอกไม้นะครับ
ขอโทษท่านนายกเป็นการส่วนตัวนะครับขอบคุณครับ อืมครับ อืม เอาล่ะเอ็มพิราชเอ้ยอย่าทำอีกเลยนะนี่ไงเพราะฤทธิ์เหล้าแท้ๆรู้ไหมว่าพ่อก็เดือดร้อนด้วยนะคะคุณผู้ชมดูข่าวนี้ไว้เป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาเป็นอย่างนะคะผิดกฎหมาย